ตัวผ้าดิบ ซ้อนด้วยกับตะข่ายครับ ค่อยๆเซาะร่องเข้าไปครับ
ค่อยๆเซาะแล้วก็ค่อยๆขุดเซาะเซาะ เซาะจนอ้อม อ้อมหีบทั้งหมดเลย
เพราะหีบเนี่ยไม่สามารถหยิบได้เพราะมันผุก่อนหมดเลย
เพื่อถ้าหยิบมาเนี่ยอ่าทั้งโครงกระดูกแล้วก็พวกของที่อยู่ในกล่อง
จะ หลุดเป็นชิ้นทั้งหมดเลยครับ คือเราจะเอาให้มันคงสภาพเดิมไว้สภาพนี้นะครับ
แล้วเราก็จะได้ห่อหุ้มแล้วก็พยายามจะเอาขึ้นมาในลักษณะที่ห่อด้วยตาข่าย
อุ้มขึ้นมาในสภาพนี้นะครับ นี่คือแผนการทำงาน

ค่ะ พี่คะไอ้ที่บอกว่าหีบเนี่ยเห็นว่ามันมีร่องรอยการขูดก่อนใช่ไหมเราใช้มือคำเข้าไปด้าน ครับ
คือด้านในครับด้านในตัวนี้ครับเป็นเป็นหีบตรงนี้ครับมันจะเป็นสังกะสีนะครับ
ที่ว่ายังไม่ผูกก็คือขอบขอบของมันจะเป็นเหล็กขอบตรงนี้คือยังอยู่สภาพเดิม
แต่ว่าที่ว่ารูปแบบเนี่ยคือมันจะไม่ได้แล้วเพราะสังกะสีตัวนี้ผุหมดแล้ว
ผมได้สำรวจไปข้างในยังมีโครงกระดูกอยู่ข้างในนี่นะครับ จับ คือจับไปแล้วรู้เลย
เข้าไปเจอครับแต่เรายังไม่รู้ว่าสามารถที่ที่เราจับ
ไปเนี่ยเป็นกระดูกส่วนไหนของมนุษย์นะครับ นอกจากว่าเราเอาหีบตรงนี้ขึ้นมาเราถึงจะได้รู้อีกทีว่าเป็นกระดูกส่วนไหนของมนุษย์อยู่สภาพครบไหมนะครับ
ก็น่าจะใช้เวลาครับเพราะหีบอันนี้จมอยู่ในโคลนเลยโผล่มาแค่นิดเดียวเอง ครับ
ก็จากเมื่อวานนะครับเมื่อวานมีการประชุมท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
ท่านผู้การตำรวจนครบาลเก้านะครับ ได้มีการหารือนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง
ผมว่าน่าจะพูดไปแล้วนะครับว่าว่าทำไมว่าถึงใช้ตกลงใจด้วยวิธีนี้นะครับ
ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าวันนี้เอ่อถ้ามีการดูดน้ำเนี่ย
น้ำบริเวณเนี้ยมันเป็น เอ่อไม่ได้เน่าขังมันไม่ได้น้ำขังครับ
หมายความว่ามันอาจจะมีน้ำจากข้างนอกไหลมาดังนั้นวิธีการที่สูบน้ำ
อาจจะไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุดการสูบน้ำออกไปแล้วเราก็ไม่มั่นใจว่าน้ำมันจะเข้ามาหรือไม่
ดังนั้นก็เลยมีการประชุมกันระหว่างนักผู้เชี่ยวชาญนะครับนักประดาน้ำของของมูลนิธิต่างๆนะครับ
ที่บูรณาการร่วมกันมีทั้งตำรวจน้ำนะครับแล้วก็ร่วมกตัญญู ปอติ๊กตึง
แล้วก็บริษัทเอกชนที่เป็นบริษัทในการรับจ้าง
ในการค้นค้นหาของใต้น้ำเนี่ยเขาก็มาร่วมกันนะครับ
แล้วก็มีการตีตารางวางวางจุดเป็นกริดแบบนี้นะครับ
ประมาณนี้นะครับก็มีการมอบหมายแบ่งแบ่งมอบหน้าที่นะครับ
ทำการตรวจสำรวจอย่างละเอียดอีกทีนะครับอย่างสำรวจอีกทีว่า
จะมีอะไรอยู่หรือไม่นะครับก็อยู่ในระหว่างการค้นอยู่ครับ

เบื้องต้นก็ยังมียังมีเท่านี้อยู่นะครับ
ก็คือจะบริเวณนี้นะครับ บริเวณที่เราเจออันแรก แต่ตอนนี้มันขยับมาถึงประมาณนี้นะครับ
ซึ่งเราแบ่งออกเป็นส่วนที่ยาวที่เรายังไม่ได้ค้นอีก
เนื่องจากครั้งที่แล้วที่แจ้งให้ทราบว่ามันมีอุปสรรคก็คือมีรากไม้มีต้นไม้
เยอะก็ต้องต้องใช้รถแบ็คโฮเนี่ยขุดลอกออกมาก่อนแล้วจึงจะใช้ใช้นักประดาน้ำลงไปค้นหาอีกทีครับ
ครับ เห็นบอกว่าเราเจอพยานเพิ่มตรงนี้นี่เขายังยืนยันให้ข้อมูลว่ายังมีเหยื่อที่อยู่ในถูกฆ่าแล้วอยู่
เขาเป็นพยานบอกเล่าครับเป็นพยานบอกเล่านะครับเป็นพยานบอกเล่าอย่างอย่างถ้า
ว่า น้องสื่อก็คงทราบแล้วว่าว่าคุณจันเนี่ยได้มามอบตัวและประกันตัวแล้วนะครับคุณจันก็ ก็บอกว่าอาจจะมี
แต่คุณจันทร์ไม่ได้รู้ว่ามีการฆาตกรรมหรือไม่อาจจะมีอาจจะมีฟังเขาเล่าว่าครับ
ก็เป็นการพิสูจน์จากปากคำพยานที่ให้มาครับ
ครับ ถือภาพนิ่งนะ ที่ล็อกกับโซ่เอาไว้นะคะ เป็นกำลังที่ล็อกกับโซ่ไว้ ไม่ใช่โต๊ะนี่เลย ลงเลย เดิมนี่นะครับคุณผู้ชมเราก็โซ่
เดี๋ยวหลบให้

ทางนี้ด้วยครับทางนี้มองไม่เห็นครับ อ๋อโอเค ครับ เขามีกอไม้
ช่วยให้มันคล่องเอาหาถุงมือหน่อย เอาแจกถุงมือหน่อยรับถุงมือหน่อย หาถุงมือหน่อยนะครับ หมุนเลนให้หน่อย หมุนเลน

เราจะค้นหาเป็นล็อกล็อกโดยละเอียด

ก็คือเราจะหาแบบละเอียด
เรามาเจอที่แปด ลักษณะอยู่ยังไงบริเวณไหน อยู่ ติดริมฝั่งดงปือ
ก็คือมันจนปือมันขึ้นทะลุรังเหล็กเรียบร้อยแล้ว
ก็คิดว่านานมาก โดยที่หีบเหล็กเนี่ย
คว่ำด้านฝาเนี่ยจมอยู่ใต้ดิน
เราคำไปก็เจอกระดูกในรังเป็นจำนวนมาก
ก็มั่นใจก็เลยต้องใช้ ผ้าหรืออะไรเนี่ยอุ้มขึ้นมา ทั้งหลัง
ถึงจะไม่เสียหาย จะไม่กระจัดกระจายครับ
เที่ยวที่แล้วก็ก็ละเอียดนะแต่ไม่ละเอียดเท่านี้
แต่เที่ยวนี้ถือว่าละเอียดสุด

ดัมเบลนี่ก็จะอยู่ห่างจากหีบเหล็ก
ออกไปประมาณสัก เอื้อมมือหนึ่ง

ก็คือเหมือนกับที่เราคาดกันไว้ว่ามันอยู่ในเหวมันก็อยู่ในเหวจริงๆ แล้วถ่วงมันก็ถ่วง ครับ

เจอลูกกุญแจลูกหนึ่งครับ
โครงนี้ผมยังไม่แน่ใจผมยังไม่ได้ไปดูเลยก็คือเพิ่งจะขึ้นจากน้ำมา
ครับมัน มันอยู่ใต้ปือด้วยปือค่อนข้างหนาแน่นเป็นราก จนฝังรากแน่นแล้วครับ
ใต้ปึงอีกที ใต้รากครับ พันแน่น
ก็คือจะไม่ให้รังเนี่ยแตกจะไม่ให้กระดูกเนี่ย แตกออกจากกันก็คือเราต้องล้อม
รอบพยายามมือเนี่ยสัมผัสแล้วก็จกลาก จกลากให้ขาดแล้วก็ ล้อมเอาตะข่ายช้อน ข้างล่างขึ้น
และต้องให้เครดิตเป็นอย่างยิ่งก็คือเจ้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยของ ร่วมกตัญญู นะครับ
รวมทั้งหน่วยอื่นอีกหลายหน่วยเยอะแยะที่อาจสามารถเอ่ยนามไม่หมดผู้เชี่ยวชาญต่างๆ
ซึ่งวันนี้เราได้ปรับแผนการปฏิบัติเพิ่มเติมจากวันก่อน มีการตีตารางจัดแบ่งพื้นที่ต่างๆ
ออกเป็นโซนๆและวางไทม์ไลน์ของการทำงานไว้นะครับ ก็ตั้งแต่เช้ามาแล้ว แบ่งพื้นที่ออกเป็น ช่องๆตีตามตาราง
ก็ได้ปรากฏว่าพบชิ้นส่วน นะครับ เอาก็คาดว่าในเบื้องต้นก่อนแล้วกันครับ
เพราะยังไม่มีการตรวจพิสูจน์ว่าเป็นชิ้นส่วนชิ้นส่วนคล้ายเป็นชิ้นส่วนของมนุษย์เพิ่มเติม นะครับ
เป็นระยะระยะในบางพื้นที่แต่ที่เจอเยอะที่สุดคือพื้นที่ในหนึ่งโซนนะครับ
ที่อาจจะมีกอพืชอยู่แล้วก็มี ชิ้นส่วนของ โลหะ คล้ายกับหีบ นะครับ
แล้วพบกุญแจพบลูกตุ้มถ่วง แล้ว พบ โครงกระดูกที่สำคัญ
เช่นโครงกระดูกส่วนของ ต้นขาคาดว่านะครับต้นขาแล้วก็สะโพก แล้วกระโหลก นะครับ
วันนี้ทั้งเจ้าที่ของพิสูจน์หลักฐานเองยกทีมใหญ่มาเลย
แล้วก็จากเจ้าที่คุณหมอจากนิติเวชของโรงพยาบาลศิริราชก็มาตรวจดูในด้วยสายตาในเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็คาดว่าน่าจะ
เป็นของมนุษย์ นะครับเบื้องต้นดูจากสะโพกแล้วอาจจะผมขอใช้คำนี้นะครับอาจจะเป็นผู้หญิง นะครับ
แล้วก็ดูจากลักษณะของการเจริญเติบโตด้วยสายตาของกระดูก แล้วน่าจะเป็นผู้หญิงที่ที่ผู้ใหญ่หน่อยแต่ความหมายคืออายุอาจจะเกินกว่าวัยรุ่นแล้วในส่วนที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็เบื้องต้นเท่าที่เท่าที่ปรากฏอยู่
ก็น่าจะไปเชื่อมโยงกับ ข้อมูลของที่วันก่อนที่เราได้ประกาศไปว่ามีใครหายหรือเปล่า
ก็มีทั้งกรณีของที่เป็นผู้ใหญ่ นะครับแล้วก็นำเรียนว่าเบื้องต้นเหมือนกันว่าที่เราค้นเจอ วันก่อนนะครับ
ทางผลพิสูจน์ยังไม่ออกมาแต่ก็น่าจะจากโครงกระดูกหรืออะไรต่างๆเหล่านั้นอันนั้นน่าจะเป็นวัยรุ่นที่อายุน้อยกว่าที่จะเจอวันนี้นะครับ
และเป็นสุภาพสตรีเช่นเดียวกัน เบื้องต้นขณะนี้ก็พอจะยืนยันได้จากพยานหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในที่เกิดเหตุที่เราอยู่ในขณะนี้ก็มีไม่น้อยกว่าสามราย ในเบื้องต้นนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามก็ ในนามของผู้บัญชาของสำนักงานชาติต้องขอบคุณผู้บัญชาการนครบาลผู้การนครบาลเก้าและคณะทีมงานทั้งหมด
ประการสำคัญคือผมคิดว่านี่คือความน่ารักของการทำงานร่วมกันกับ ภาคประชาชนและภาคองค์กรสาธารณะนะผมเอ่ยนามไปเมื่อกี้นะครับ
ที่ท่านผู้บัญชาการนครบาลกับผู้การนครบาลเก้าวางไว้
ทุกฝ่ายยังทำหน้าที่คู่ขนานกันไป

ฝ่ายพิสูจน์หลักฐานฝ่ายค้นก็ดำเนินการไปครับ
เอาตามข้อที่จริงที่ปรากฏก่อน นะเบื้องต้นขณะนี้
แต่ว่านำเรียนนะครับโครงกระดูกที่เกิดมานั้น
เป็นไปได้ทั้งหมด ทั้งกระดูกมนุษย์
จะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็แล้วแต่ อาจจะเป็นกระดูกสัตว์ด้วยก็ได้
อันนี้นี่หลักฐานให้วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ครับ
ความกรุณาทางสื่อมวลชนนะช่วยเผยแพร่นะก็เป็นช่องทาง
นะฮะ ตอนนี้คือตรงกันก็คือสามแจ้งหายไว้สามแล้วก็เจอสาม ไม่ใช่ฮะ
ไอ้ไอ้ไอ้การแจ้งหายเนี่ยมันมีคนแจ้งหายเยอะอยู่แล้วนะฮะ
จากมูลนิธิกระจกเงาแต่หมายความว่า
ของทางไอเนี่ย ว่าว่าว่าแบบ สงสัยว่าจะหายเพราะว่าในไอซ์ทำเนี่ยสามคนหรือเปล่า แจ้ง
แจ้งเยอะกว่านั้นนะฮะแต่ว่าเราเราก็ตรวจสอบไปนะฮะ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้อาจจะยังมีชีวิตอยู่ก็ได้นะฮะ
เพราะว่าเขาขาดการติดต่อ นะแต่อย่างอย่างเบื้องต้น
อย่างที่ท่านรองสารัตน์นำเรียน ก็คือในเบื้องต้นเนี่ยเราก็พบ
สามราย ครับ ค่ะ ท่านคะเมื่อวานเนี้ยท่านบอกว่าจากการดำเนินคดีของนายไอ
เนี่ยตอนนี้มันเมื่อวานแบ่งเป็นสี่คดี วันนี้พบศพแล้วเนี่ยการดำเนินคดีขั้นตอน ก็เพิ่ม
ก็เพิ่มอีกฮะก็อย่างที่เรียนนะฮะตอนนี้ในเบื้องต้นเนี่ย
คดีของของไอซ์เนี่ยจะมีคดีที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยหกคดีนะฮะ
คดีแรกเนี่ยจะเป็นคดีอาวุธปืนกับยาเสพติดนะฮะ คดีที่สองก็เป็นคดียาเสพติดนะ
อย่างที่นำเรียนว่าทั้งสองคดีก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็รอผลการตรวจเปรียบเทียบอาวุธปืนกับผลการตรวจยาเสพติด
คดีที่สามก็เป็นเรื่องของน้องกุ๊กกิ๊กนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่าง รอสาเหตุการตาย นะฮะ
แล้วก็พยานรวบรวมเวลาอีกนิดหน่อย แล้วก็จะแจ้งข้อกล่าวหาให้ครบถ้วนนะฮะ
ต่อไปก็เป็นคดีโครงกระดูกนะฮะที่เราพบนะฮะ
ก่อนหน้านี้ก็เบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้รับผลการชันสูตรเป็นทางการนะฮะ
ทางนิติเวชก็บอกว่าน่าจะเป็นผู้หญิง อายุก็อย่างที่ท่านผู้ช่วยว่าอยู่ในช่วง สิบสามถึงสิบห้า นะฮะ อ่าแล้วก็มาลายนี้นะฮะที่ที่เพิ่งค้นพบ
ก็มี การให้การของพยานบุคคลกับการรวบรวมพยานหลักฐานในในส่วนอื่นด้วยนะครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยที่เราเรากำลังรอผลการตรวจอยู่ก็คือ
คดีที่หกเนี่ยมีการแจ้งว่าถูกนายไอซ์ข่มขืน